ขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในบ้านหลังหนึ่งจับภาพผู้ชายคนหนึ่งไว้ได้
เข้ามาในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็ทำท่าเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเลยนะคุณ
เปิดตู้เย็นหาของกินทำกับข้าวทำครัว

เอาปลาหมึกแห้งโยนให้ปลาครับเหมือนให้อาหารปลา

ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักฐาน
แล้วก็สามารถตามจับกลุ่มคนนี้ได้นะครับ

ไม่เป็นไรรอตำรวจดึงเวลาไป

สบายใจเฉิบทำอย่างกับอยู่บ้านของตัวเอง
คือเขาเข้าใจผิดหรือเขาจำบ้านผิดหรือยังไง
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของตัวเธอเองนะครับ
ขณะที่มีชายแปลกหน้าสวมเสื้อคลุมสีขาว
ใส่เสื้อด้านในกางเกงขาสามส่วน
ทำอาหารอยู่หน้าเตาในห้องครัว
ขณะที่กล้องอีกตัวก็บันทึกภาพชายคนเดิมเนี่ยฮะ
เดินเล่นไปมาอยู่ในบ้านอย่างสบายอกสบายใจ
ข้อความบอกแจ้งเตือนภัยคนสติไม่ดีเข้ามาทำกับข้าวในบ้านถึงสองครั้ง
รอบที่สองไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะคุณ
ไม่มีทรัพย์สินอะไรในบ้านศูนย์หายแต่ว่ามันน่ากลัวเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่บ้านแห่งหนึ่งเขาก็บอกชื่อบ้านเลยนะ
ที่บ้านนาจารย์หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองแปนอำเภอมันจากคีรี
นะครับก็เอาภาพนี้มาเผยแพร่แล้วก็อยากจะแจ้งให้คนที่รับทราบระวังด้วย
คนแปลกหน้าอาจจะเข้าบ้านมาเพื่อที่จะทำไม่ดีไม่ร้าย

คุณดูสิเดินวนไปเวียนมาทั้งอยู่ในบ้านทั้งอยู่หน้าบ้านนะฮะ
โดยผู้เสียหายก็คือนางสาวสุพัทธาชนลภัยนะครับ
เล่าให้ฟังว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่บ้านของเธอเอง
ซึ่งอยู่ในบ้านนาจารย์ตำบลหนองแปนนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
คือเมื่อคืนนี้เองสดร้อนเลยนะฮะ
ขณะที่ทุกคนกำลังหลับสนิท
กระทั่งได้ยินเสียงคนทำอาหารกล้องแก๊ง
เอาตะหลิวเคาะกระทะอะไรอย่างนี้นะฮะอยู่ภายในห้องครัวที่ตั้งอยู่ระหว่างบ้านสองหลัง
ทีนี้ครับบ้านของเธอเป็นระบบกล้องวงจรปิด
จับภาพส่องดูทุกจุดทุกมุมได้

ทีนี้เห็นเลยครับชายแปลกหน้า
เธอก็เลยพูดคุยผ่านโทรศัพท์ไปยังกล้อง
คือกล้องมันมีลำโพงมีอะไรเสียงได้ด้วยนะ
บอกเลย ค่ะ บอกไปถึงผู้ชายคนดังกล่าว
ว่าเข้ามาทำอะไรผู้ชายคนนั้นตอบกลับมาเหมือนกันคุณ
ขอกินข้าวก่อนหิวมากเลย
เขาไม่กลัวเขาไม่อะไรเลยเหรอว่าเอ๊ะมีคนเห็นอยู่น่ะ
ขอกินก่อนนี่ตอกไข่อยู่นะเห็นไหมตอกไข่แล้วโยนเปลือกไข่
ไม่รู้ทำเมนูอะไรไข่ดาวหรือไข่เจียวฮะ
ในคืนเกิดเหตุ พบว่าชายแปลกหน้าคนนี้
ลักลอบเข้าบ้านพักของเธอละหนึ่งนะ
และเข้าบ้านพักของชาวบ้านอีกสามแห่ง
แล้วก็ไปทำกับข้าวที่บ้านคนอื่นไปบรื้อค้นทรัพย์สิน
บางครั้งก็ไม่สวมเสื้อผ้าด้วย
เธอก็เลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจเมื่อสายตรวจมาถึง
ชายดังกล่าวตกใจรีบปีนรั้วหนีหายไป
แต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดนะฮะเมื่อเช้านี้เองนะครับ
ก็ปรากฏว่าทางตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวชายคนนี้ได้แล้ว

ญาติพี่น้องแจ้งว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็เป็นคนอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงนี้เองคุณ
ตอนนี้ถูกนำตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่นราชนครินทร์แล้วนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นแม้ทรัพย์สินของมีค่า
ยังไม่ได้เสียหายแต่ว่าทางเจ้าของบ้านเอง
คือนางสาวสุพัฒนาที่เราไปคุยด้วยนะฮะก็บอกว่า
ฝากถึงผู้ที่มีบุคคลในบ้านที่เป็นผู้ป่วยทางจิต
ขอให้ท่านดูแลให้ดีอย่าปล่อยประละเลย
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้รู้สึกว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นอันตราย
อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้ตลอดเวลานะครับ
เพราะตอนที่เข้ามาในบ้านบางครั้งก็ถืออาวุธเข้ามาด้วย
เขาบอกว่าอาวุธเป็นเหมือนจอบนะ
ซึ่งจอบก็ไปขโมยมาจากบ้านอื่นเหมือนกัน
แล้วก็บุกเข้ามาในบ้านเธอทำตัวเหมือนเป็นคนแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านเลย
ทำกิจกรรมต่างในบ้านนะครับสามสิบนาที

แล้วก็อย่างที่บอกไปนั่งชิวอยู่ข้างบ่อปลาครับ
โยนปลาหมึกแห้งเหมือนให้อาหารปลาเนี่ย
นี่ขนาดทักไปแล้วยังบอกว่าหิวขอกินข้าวก่อนเลยค่ะ
นะครับก็ฝากด้วยนะฮะในการดูแลกันนะครับ